ไปดูเรื่องของวันนี้กันหน่อยนะคะ
ต้องบอกว่าวันนี้หลายท่านที่มีบ้านอยู่ริมน้ำนะคะ
หรือผ่านเส้นทางที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพญา
เจอกับน้ำที่หนุนขึ้นมาแล้วส่งผลกระทบกับการดำรงชีวิตแล้วค่ะ
นี่แหละค่ะคือสภาพของถนนหลายหลายเส้นนะคะ
ในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการและกรุงเทพมหานคร

น่าจะ ที่กั้น น้ำของในเกาะล้ นี่นี่อันนี้ หู สูงเลยนะ
ทะลักพลักพลักพลักพลักเข้ามาเลยฮะ
ภาพตรงนี้ก็คือลานจำหน่ายถุงและทราย
กันน้ำท่วมตรงโรงเรียนในเรือสมุทรปราการ
น้ำท่วมมากจนพัดเอาเรือขนาดใหญ่
ผนังกั้นน้ำชั่วคราวพังลงมา
แล้วมันก็ทำให้น้ำเนี่ยเอ่อล้นตลิ่งทะลักมาบนถนนแบบนี้ค่ะ
แล้วก็คือข้ามเกาะกลางถนนไปด้วยนะคะ

คนที่ใช้รถใช้ถนนตรงนั้นเนี่ยเดือดร้อนมากเลยเพราะว่าอะไร
เนื่องจากตรงนี้มันเป็นจุดที่เอาไว้
เป็นลานจำหน่ายถุงและทรายกันน้ำค่ะ
เวลาน้ำมามันมีทั้งทรายมีทั้งเศษหินต่าง

แล้วมันก็ไปอุดทางระบายน้ำ
คราวนี้ก็เลยยิ่งน้ำยิ่งผ่านยากไปใหญ่เลย

นี่นี่เป็นความเดือดร้อนที่เกิดขึ้น
ในช่วงตั้งแต่เช้าที่ผ่านมานะคะ
อีกสามจุดในพื้นที่สมุทรปราการหนักเหมือนกัน
ก็คือที่ตลาดสดปากน้ำตลาดสดสำโรงและพระประแดง
ตรงจุดนี้น้ำเอ่อขึ้นมาจากแม่น้ำเจ้าพระยาไปท่วมตลาด
พ่อค้าแม่ค้าบอกเก็บของไม่ทัน

คนที่มาตลาดก็เจอน้ำท่วม
เพราะฉะนั้นแม่ค้าก็จะออกคนที่มาตลาดก็จะเข้า
พอเข้าไม่ได้ก็จะกลับรถติดยาวเลยค่ะนะ
คนเดินทางค่อนข้างเดือดร้อนเลยนะคะ
วันนี้เป็นวันที่ระดับน้ำทะเลหนุนสูงสุดนะคะ
กรมอุทธกศาสตร์วัดระดับน้ำทะเลหนุนสูง

เพราะฉะนั้นพื้นที่ที่อยู่นอกแนวคันกั้นน้ำ
หรือว่าแนวคันกั้นน้ำไม่สมบูรณ์
จะเจอแบบนี้ค่ะน้ำจะท่วมขังแบบนี้เลยนะคะ
อย่างพนักงานกวาดถนนคนหนึ่งที่ทีมข่าวของเราไปพูดคุยบอก
นี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่น้ำท่วมสูงขึ้นมา
เห็นไหมคะคือคือจะเท่าระดับฟุตบาทเลยคุณผู้ชม
แล้วมันทะลักเข้าไปในบ้าน
เขาบอกเขาไม่เคยเจอน้ำมากเหมือนวันนี้นะคะ
คือปกติถ้ามันขึ้นมาเนี่ยไม่กี่ชั่วโมงก่อนเที่ยงน้ำก็จะลงแล้ว
แต่เนี่ย ใกล้จะบ่ายสองโมงแล้วที่ผู้สื่อข่าวเราไปคุย

แม่ค้าขายอาหารตามสั่งริมทางวันนี้ไม่ต้องพูดถึงตั้งร้านไม่ได้

แล้วไปดูเส้นทางรถไฟสายเก่า
เพราะว่าตรงนี้จะเป็นจุดที่คนก็จะเป็นทางลัดเลี่ยงเมืองของหลายท่าน
ตรงนี้ก็มีจะเรียบแม่น้ำข้างก็จะเป็นแม่น้ำ

เส้นทางเลี่ยงตรงนี้มันไม่ได้กว้างขวางมาก
รถเข้าไปแล้วบางทีมันเลนสวนก็

เลนเดียวสวนกันปรากฏโอ้โหวันนี้น้ำทะลักเข้ามา

จุดนี้เนี่ยท่วมเพราะว่าเป็นจุดฟันหล่อของแนวกั้นน้ำของกรุงเทพมหานครนะคะ
ก็เลยเจอกับสภาพแบบนี้เลยนะคะ
อีกหนึ่งจุดนะคะวันนี้ที่เจอกับน้ำท่วมก็คือ
เชิงสะพานกรุงทนโอ้อันนี้จุดเก่าแก่เลยค่ะ
น้ำท่วมตรงแถวสังฮีก็ต้องมาดูจุดนี้นะคะ
ตรงนี้เขามีการประกาศแจ้งประชาชนให้เลี่ยงเส้นทางนี้นะคะ
เพราะว่าเกิดผนังกั้นน้ำชั่วคราวรับแรงน้ำไม่ได้แล้วมันพังค่ะ
พังลงมาน้ำท่วมตรงนี้ประมาณ ห้าสิบถึงแปดสิบ เซนนะคะ
เกือบเมตรรถเล็กนี่ไปไม่ได้เพราะฉะนั้นก็ขอประชาสัมพันธ์นะคะ
คนที่ใช้รถใช้ถนนเลี่ยงตรงนี้หน่อยนะคะจนกว่าจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติค่ะ
นี่คือสภาพที่ชาวกรุงเทพที่ติดแม่น้ำเจ้าพระยาเจอนะคะ
ส่วนวันนี้นะคะเรื่องของน้ำทะเลหนุนนี่การปฏิบัติงานของตำรวจจราจรโครงการพระราชดำริค่ะ
ที่เห็นอยู่นี้คือการเคลื่อนย้ายขนส่งผู้ป่วยสูงอายุท่านเป็นโรคไต
อยู่ที่เชิงสะพานกรุงทนนะคะเนี่ยค่ะช่วงสายสายก็มีร้อยตำรวจเอกพิเชษวิเศษโชคนะคะ
กับชุดเคลื่อนที่เร็วอำนวยความสะดวก
เพราะตรงนั้นน้ำท่วมไหลเชี่ยวตรงทางลงเชิงสะพานธนบุรี
คนก็โทรศัพท์มาขอความช่วยเหลือเป็นคลินิกโรคไตค่ะ
อยากจะนำผู้สูงอายุที่เป็นโรคไตข้ามจากฝั่งคลินิกโรคไต
มาขึ้นรถที่จอดอยู่อีกฝั่งนึง
แล้วมันจะต้องผ่านจุดที่น้ำไหลเชี่ยว
จราจรของโครงการก็เลยเข้าช่วยเหลือแล้วก็อำนวยความสะดวก
เนี่ยค่ะลุยน้ำท่วมสวมบูธเข้าไปเลยค่ะ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์วันนี้
ที่ก็ได้รับการอำนวยความสะดวกช่วยเหลือนะคะ
ล่าสุดผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
แล้วก็สำนักระบายน้ำกรุงเทพมหานครท่านลงพื้นที่นะครับ
พยายามที่จะแก้ไขปัญหาน้ำทะเลหนุนสูง
จนชาวบ้านเขาได้รับความเดือดร้อนในวันนี้ ค่ะ
คือบอกว่าตอนนี้คือสุดวิสัยจริง
เพราะว่ามันเป็นเรื่องของธรรมชาตินะครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้นะจะมีอีกรอบนึงนะ
ซึ่งได้แจกกระสอบทรายนะครับ หนึ่งหมื่นกระสอบ
จะไปอุดตามจุดฟันหล่อที่มีอยู่
พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองนะครับ
ท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครไปตรวจพื้นที่น้ำท่วม
จากน้ำทะเลหนุนสูงบริเวณถนนทรงวาด
โดยสั่งการให้ติดตั้งเครื่องสูบน้ำระบายน้ำออกทันที

คือท่านก็ยอมรับว่ากรุงเทพมหานครเนี่ย
ไม่ได้แจ้งเตือนประชาชนที่อาศัยอยู่ตามแนวตลิ่ง
แม่น้ำเจ้าพระยาจึงทำให้หลายพื้นที่ได้รับความเดือดร้อน
จากการตรวจสอบนะครับบริเวณถนนทรงวาดพบว่า
ในช่วงหนึ่งถึงสองวันที่ผ่านมานะครับ
น้ำทะเลหนุนสูงแล้วก็มีน้ำเหนือไหลลงมา
ทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาสูงขึ้น
บ้านเรือนของประชาชนที่อยู่แนวเขื่อนชั่วคราว
บริเวณที่ไม่มีแนวป้องกันน้ำก็ได้รับผลกระทบ

แต่ว่าด้วยระดับน้ำที่มันสูงกว่าที่คาดการณ์นะครับ
อยู่ในระดับสองเมตรสามสิบแปดเซนติเมตรนะฮะ
ขณะที่แนวกั้นน้ำชั่วคราวของกรุงเทพมหานคร
อยู่ที่หนึ่งเมตรแปดสิบเซนติเมตรใช่ไหม
บวกกับกระสอบทรายที่หนุนหนุนไปอีกยี่สิบเซนติเมตร
มันก็ยังไม่ได้ระดับไง น้ำก็เลยท้นตะลิ่ง เข้ามานะ ครับค่ะ เอา ไม่อยู่
กรุงเทพมหานครแจ้งบอกว่าสี่พื้นที่เนี่ยยังมีน้ำท่วมขังนะครับ
แถวบ้านใครบ้างนี่ฮะดูหน้าจอไทยรัฐทีวีเลยครับ
เขตบางพลัดบริเวณสะพานกรุงธนบุรีเขตสัมพันธวงศ์ถนนราชวงศ์
เขตยานาวาบริเวณอู่ต่อเรือสะพานปลาและเขตพระขนงบริเวณถนนรถไฟสายเก่า
ขณะที่มี สอง จุดนะครับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วคือ
เขตยานาวาบริเวณวัดดอกไม้สะพานพระรามเก้าแล้วก็เขตธนบุรีถนนเจริญนคร
ล่าสุดครับนายสมศักดิ์มีอุดมศักดิ์ท่านรองผู้อำนวยการสำนักการระบายน้ำนะครับ
สั่งการให้จัดเรียงกระสอบทรายในจุดเสี่ยง
เพื่อป้องกันและรองรับน้ำที่จะสูงขึ้นอีกครั้ง

เวลาที่ท่านกำลังดูข่าวอยู่นี่แหละครับ
นาฬิกาจนถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที
ซึ่งน้ำจะหนุนเต็มที่นะครับหนึ่งเมตรยี่สิบเจ็ดเซนติเมตร
แล้วก็ช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบหกนาทีนะครับ
แล้วก็อีกทีจะเป็นช่วงเช้าของวันพรุ่งนี้
ซึ่งคาดว่าเวลาที่จะระดับน้ำสูงสุดนั้น
อยู่ที่หนึ่งเมตรสามสิบสองเซนติเมตร
ช่วงเวลาช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบหกนาทีครับ
ผู้ว่ากทมท่านก็ขออภัยมายังประชาชนนะครับ
ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำที่ล้นเข้ามา
จากพื้นที่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาในวันนี้
จนกระทบต่อชีวิตประจำวันนะครับ
แล้วการจราจรในหลายพื้นที่ก็ประสบปัญหาไป
อย่างที่เราได้ให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพไปแล้ว
ขณะนี้ระดับน้ำอยู่ระหว่างการที่จะลดลงลดลงลดลงนะครับ
เจ้าหน้าที่ยังคงติดตามแก้ไขสถานการณ์อย่างใกล้ชิดครับ
พรุ่งนี้เตรียมรับมือระดับน้ำกันอีกรอบหนึ่งนะคะ